หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่
แล้วก็สั่งเพิกถอนใบอนุญาตบริษัททรานลี่ทราเวลจำกัด
ที่เข้าข่ายบริษัทนอมินีของคนจีน
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้บุกอายัดทรัพย์สินของบริษัท
และบริษัทในเครืออีก ห้า จุดรอบเกาะภูเก็ตมูลค่านับร้อยล้านบาทนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีบริษัทในเครือข่าย สิบเจ็ด บริษัท
ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก่อตั้งมากว่า สิบ ปี
มีนายวิราชัยคำไผ่ประพันธ์กุลและนายกฤษกร

ซึ่งทั้งสองคนเป็นคนต่างด้าวใช้บัตรประชาชนปลอมเอกสารเท็จ
ยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจอายัดทรัพย์สินของบริษัท
ซึ่งเป็นรถบัสรับส่งผู้โดยสาร ห้าสิบเจ็ด คัน
จากยอดทั้งหมดตามบัญชี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คัน
และเรือสปีดโบสต์ สามสิบสาม ลำ จากยอดในบัญชีทั้งหมด สามสิบห้า ลำ
โดยพนักงานสอบสวนจะส่งมอบให้กับสำนักงานป้องกันและปรับปรามการฟอกเงิน
เพื่อตรวจสอบที่มาที่ไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ส่วนเรือสปีดโบ๊ทก็จะนำขึ้นคานเรือไว้ที่แพแสงอรุณตำบลรัศดาอำเภอเมือง
ส่วนรถบัสทั้งหมดจะนำไปเก็บรักษาไว้ที่ตำรวจภูทรภาค แปด อำเภอถลาง
พร้อมหารือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน
เพื่อช่วยเหลือลูกจ้างของบริษัทที่ได้รับผลกระทบจากการอายัดทรัพย์สินให้มีงานทำต่อ
สำหรับการตรวจอายัดครั้งนี้ก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งตรวจสอบและการประกอบกิจการของคนต่างด้าวในไทยอย่างเคร่งครัด
โดยเฉพาะธุรกิจนำเที่ยวและมะกุเทศ
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับธุรกิจนอมินีจำนวนมาก